ทีนี้คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่โคราช
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ตั้งแต่เช้าแล้ว
มีคนไปวางดอกไม้เพื่อเป็นการไว้อาลัย
รวมถึงเขียนข้อความแสดงการแสดงความอาลัย

ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศจนถึงช่วงเที่ยงนี้นะคะ
ติดตามได้บรรยากาศจากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจาก Terminal ทเวนตี้วัน โคราชค่ะ

บรรยากาศบริเวณหน้าห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณเวลานี้นะคะ
ก็ยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หลังจากที่ประชาชนชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ต่างนำช่อดอกไม้เดินทางมาวางบริเวณหน้าห้าง
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็แสดงความอาลัย
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะคะจากเหตุกราดยิง
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
ต่างเดินทางมาแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต
จากเหตุกราดยิงกันนะคะกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยประชาชนที่เดินทางมาเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งเด็กเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่
ได้นำช่อดอกไม้ตุ๊กตามาวางเพื่อไว้อาลัย
แก่ผู้เสียชีวิตในเหตุกราดยิง
พร้อมกับมีการเขียนข้อความนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่สูญเสียในเหตุการณ์ครั้งนี้

อย่างประชาชนชาวจังหวัดนครราชศรีมาคนนี้ค่ะ
เธอได้นำช่อดอกไม้และตุ๊กตามาด้วยความตั้งใจนะคะ
แล้วก็อยากที่จะนำตุ๊กตากับดอกไม้มาวางไว้อาลัย
ให้กับครอบครัวสามพ่อแม่ลูกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
โดยเธอเล่าว่านะคะเธอเป็นหนึ่งคนค่ะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันเกิดเหตุ
โดยได้ติดอยู่ภายในห้างนะคะตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถช่วยเหลือ ออกมาได้
เวลาประมาณห้าทุ่มของวันเกิดเหตุวันนั้นน่ะนะคะ
เธอก็รู้สึกเสียใจค่ะแล้วก็ไม่คาดคิดว่า

จะทำให้ประชาชนชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องมาเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากถึงขนาดนี้ค่ะ

คือพี่รู้สึกเสียใจมากค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เพราะว่าพี่ก็เป็นเขาเรียกอะไร
อยู่ในผู้ประสบเหตุตั้งแต่เริ่ม
คือพี่ก็ออกมาได้ตอน ห้าทุ่มของวันเสาร์อะค่ะ
คือพี่ได้ยินเสียงปืนตลอดเลย

พี่ก็วิ่งขึ้นไปหลบบนโรงหนังอะค่ะ
พี่เสียใจค่ะพี่พี่เสียใจมากกับ
กับครอบครัวน้องสามคน กับน้องตัวเล็กก็
ลูกสาวพี่ก็สั่นสั่นนอนกอดกัน

พี่ก็ เสียใจ
พี่ก็ซื้อตุ๊กตามาให้เขาเป็นตุ๊กตาหมา
หวังว่าไอ้หมาตัวนี้จะไปอยู่กับน้อง

สำหรับแผ่นป้ายข้อความนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณลานย่าโม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่มีประชาชนแล้วก็เยาวชนเนี่ยได้นำมาวางไว้ที่หน้าห้าง

แล้วก็บางส่วนเนี่ยได้มีการจัดขึ้นทำไว้วันนี้นะคะเพื่อให้
ประชาชนหรือว่าคนอื่นที่อยากแสดงความอาลัยนะคะก็สามารถมาเขียนข้อความได้ที่นี่
แล้วก็มีรายงานว่าแผ่นป้ายข้อความเหล่านี้นะคะจะมีการนำไปใส่กรอบเพื่อเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ด้วยค่ะ
ขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะทางตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานนะคะได้มีการเดินทางมาตรวจสอบภายในอาคารห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันเพิ่มเติม
เพื่อที่เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีนี้ด้วยนะคะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารและจิตอาสา
แล้วก็มีการจัดเก็บขยะในพื้นที่บริเวณหน้าห้างด้วยนะคะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
บริเวณหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนคร ราชสีมานะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็คาดว่าจะมีประชาชนนะคะที่จะเดินทางมาวางดอกไม้
รวมไปถึงนำของที่ละลึกนะคะอยากจะมาวางบริเวณนี้เนี่ย
ก็คาดว่าจะมีมาทยอยกันอย่างทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
หากทีมข่าวมีความเคลื่อนไหวนะคะ
ทีมข่าวก็จะติดตามแล้วก็รายงานกลับไปยังสถานีให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ

ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมาค่ะ

คือตอนนี้ภาพมันกลายเป็นภาพติดตา
หลายคนไปที่ห้างต่อให้ห้างจะเปิดใช้บริการแล้วเนี่ยนะ
มันก็ยังเป็นความรู้สึกยังเป็นภาพจำของความสูญเสีย
คือมันกลายเป็นสถานที่ที่เกิดโศกนาฏกรรมนะครับ
แล้วก็เรื่องเล่าจากฝันร้าย
ก็ทยอยเล่าออกมาในโลกโซเชียลให้ได้ฟังกันเหมือนกัน